แจกหน้ากากอนามัยแบบนี้ค่ะ
ตามท้องถนนแยกสำคัญของเชียงใหม่เลย
เพราะรู้ว่าเป็นที่ต้องการของประชาชนเป็นอย่างมาก
กลุ่มวัยรุ่นพลเมืองดีนะคะเขารวมตัวกัน
ทุกคนที่มาแจกเนี่ยไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วยนะ
แต่มีใจเดียวกันคืออยากช่วยเหลือผู้คนชาวเชียงใหม่
อยากจะสร้างสิ่งดีให้กับสังคม
ซึ่งต้นโพสต์เรื่องนี้มาจากผู้ใช้รายหนึ่ง

แต่พวกเราพร้อมที่จะสร้างสิ่งดีให้สังคมร่วมกันครับ
ก็มีคนสงสัยแหละว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มนี้เข้ามาจากไหน
ทำไมอยู่ถึงมีงบประมาณมาแจกหน้ากากฝุ่นพิษได้ถึงหนึ่งหมื่นชิ้น
ชาวเชียงใหม่ที่รับหน้ากากมาเขาก็อดถามไม่ได้เหมือนกันว่า
นี่หนูมาจากไหนกันมาจากหน่วยงานไหนเหรอ
คำตอบที่ได้รับก็คืออ๋อไม่ได้มาจากไหนค่ะ

ก็เลยกลายเป็นกลุ่มจิตอาสาไม่ประสงค์ออกนามนะคะ

ผู้ที่นำมาโพสต์คนแรกเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ
กระจายสินค้าในจังหวัดเชียงใหม่

ที่สี่แยกรินคำห้างเมย่าด้วยนะคะ
ชาวเชียงใหม่ใครยังไม่มีนะก็ไปไปรับกันได้

ก็ตอนนี้ต้องดูแลสุขภาพร่างกายกันดีหน่อย
ถ้าสมมุติว่าไปรับไม่ทันไม่มีจริง
ใส่หน้ากากอนามัยแบบปกติได้แต่ต้องใส่ซ้อน
กันสองชั้นหรือไม่ก็เอากระดาษทิชชู่รองไว้นะคะ